เรามาย้อนดูคดีของน้องหญิงที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีของน้องหญิงที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
นางสาวนรีการยาวิราชหรือน้องหญิงวัยสิบเก้าปี
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับ

เนื่องจากสภาพศพที่พบนั้นกระโหลกศีรษะแตกสมองบวมหลังจากเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ

แล้วมีนายสุรพลดาราคำหรือว่านายออฟอายุยี่สิบสามปี
ขับรถเทลเลอร์จะพาไปส่งบ้านนะฮะ
โดยในออฟเนี่ย ระหว่างทางบอกว่าน้องหญิงนะครับที่บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็เพราะว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทลเลอร์นะครับ
พนักงานสอบสวนสพบังปะอินได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานในคดีอุบัติเหตุนะฮะในตอนแรก
แต่ว่าต่อมาผลการชนะสูตรศพ พบว่าน้องหญิงเสียชีวิตจากการถูกตีด้วยของแข็งที่ไทยทอย
ก็เลยมีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
พนักงานสอบสวนจึงเรียกตัวนางสาวสิรินาทรอบรำหรือว่าเป็ดอายุสิบแปดปีที่เป็นเพื่อนของน้องหญิงนะฮะ
ทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ชวนน้องหญิงไปเที่ยวในคืนวันนั้น
ก่อนที่จะให้กลับกับนายออฟนะครับ

เพราะว่านางสาวเป็ดนั้นโทรศัพท์ชวนน้องหญิงไปเที่ยว
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้การสนับสนุนกักขังนวงเหนียวผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะฮะ
เพราะชวนไปเที่ยวแล้วเหมือนกับพยายามยัดเยียดให้กลับกับนายออฟนะครับ

และเชื่อว่าน้องหญิงน่าจะถูกฆาตกรรม
อดคล้องกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ยืนยันผลการเอ็กซอเรย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ที่ชี้ชัดสาเหตุการตายของน้องหญิง
ว่าเสียชีวิตด้วยการถูกทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคม
รวมทั้งได้เร่งติดตามเสื้อผ้าของน้องหญิง
โดยเฉพาะกางเกงชั้นในที่หายไป
เพราะว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่จะบ่งชี้ว่าน้องหญิงถูกข่มขืนด้วยหรือไม่
แต่เมื่อตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลแรกเลย
ที่รับน้องหญิงตอนที่บาดเจ็บสาหัส
พบว่าพยาบาลถอดเสื้อผ้าของน้องหญิง
แล้วก็แยกใส่ถุงระหว่างเสื้อผ้ากับชุดชั้นใน
ซึ่งแม่บ้านของโรงพยาบาลเข้าใจว่า
ถุงชุดชะในนั้นเป็นถุงขยะติดเชื้อ

ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีนี้นะคะมีแนวโน้มสูงที่คดีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ที่น้องหญิงกระโดดลงจากรถแล้วเสียชีวิตเอง
ก็เลยสั่งการให้พนักงานสอบสวนกองปราบราม
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีสอบปากคำเจ้าหน้าที่
และแพทย์โรงพยาบาลการุณเวศและโรงพยาบาลปฐุมธานี
แล้วก็ไปตรวจสอบรถเทรลเลอร์คันเกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ
คดีนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาในออฟ
กักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

หลังจากนั้นไม่นานนางสาวสิรินาฏ
ถูกนำตัวฝากขังในข้อหาสนับสนุน
ให้มีการกักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งก็คือเป็ดนะคะเพื่อนของน้องหญิงผู้เสียชีวิต

รู้จักกับอ๊อฟและน้องหญิงแค่สองเดือนกว่าเท่านั้น

พ่อของอ๊อฟผู้ต้องหาคุณพ่อสมควรดาราคำ
ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
กับพนักงานสอบสวนสพบางปะอิน
พ่อบอกว่าเชื่อว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้ฆ่าน้องหญิง
แต่เหตุการณ์นี้มันเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าพอไปเยี่ยมลูกชายในเรือนจำ
ลูกชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าน้องหญิง
แล้วก็ฝากพ่อว่าให้ไปหากล้องวงจรปิดที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ให้ไปหารถกระบะคันนึงสีขาวมีหลังคา
เพราะรถกระบะคันนี้ออฟเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ
ให้มาช่วยยกน้องหญิงเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็อยากจะให้รถกระบะคันนี้มาแสดงตัว
จะได้ช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของอ๊อฟได้
แล้วพ่อของอ๊อฟก็ปฏิเสธเรื่องเงินสามแสนบาทด้วยนะคะ
ตกเป็นข่าวว่าให้กับตำรวจ
เพื่อขอเปลี่ยนสำนวนคดีฆาตกรรมให้เป็นอุบัติเหตุ
ทางครอบครัวของอ๊อฟยืนยันว่าไม่จริง
ครอบครัวหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินมากมายขนาดสามแสนบาทแบบนั้นค่ะ
อย่างไรก็ตามเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
พลตำรวจรีทิติแสงสว่างรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมกับคณะพนักงานสอบสวน
ได้นำสำนวนคดีกว่า แปดร้อย หน้าเดินทางไปที่สำนักงานอายการภาคหนึ่ง

เพื่อส่งให้พิจารณาสั่งฟ้องนายออฟแล้วก็นางสาวเป็ด
ซึ่งตำรวจระบุว่าพนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีนี้อย่างรัฐกลุ่มที่สุดแล้ว
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ด้านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการภาคหนึ่งกล่าวว่าอัยการจะต้องพิจารณาสำนวนคดีอย่างละเอียดนะครับคาดว่า
ภายในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนว่าจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาข้อหาใดบ้าง
กรณีที่พนักงานสอบสวนได้เสนอเพิ่มเติมก็คือ
ขอสั่งไม่ฟ้องข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับนายออฟที่มีการแจ้งไว้ในครั้งแรกนั้น
เดี๋ยวอายการต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าก็จะเหลือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาเดียวนะครับ
ขณะที่สัปดาห์หน้าพ่อของนายออฟแล้วก็ทนายความบอกว่า
ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรณีที่พนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการเรื่องที่ไปร้องขอความเป็นธรรมเอาไว้
ที่สพบังปะอินเมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็คือพวกให้หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้ตรวจสอบผลการ
ชนะสูตรอะไรเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับ